ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นคู่รักฝ่ายชายเป็นชาวญี่ปุ่น
ฝ่ายหญิงเป็นชาวไทยที่ชนบุรีแต่เหตุการณ์มันเป็นลักษณะที่ว่า
เขาก็รักกันแหละรักกันมากดื่มเหล้ากันตั้งแต่กลางวันยันดึก
อ่าคงจะรักกันแล้วล่ะ ใช่รักกันมากดื่มเหล้ากันตั้งแต่กลางวันยันดึก
ดื่มไปดื่มมาอ้าวจากรักรักกันงอนกัน แล้วหนีขึ้นไปบนหลังคา ทำไมฮะ
ที่ลานจอดรถฝ่ายชายก็ตามไปง้อพอขึ้นไปปุ๊บลงไม่ได้
เดือดร้อนเจ้าหน้าที่ต้องเอารถกระเช้าขึ้นไปรับตัว อย่างนั้นเลยค่ะ งั้นเลยเหรอระวังนะระวัง
ระวังผลักระวังโดนผลัก ระวังโดนผลักระวังโดนผลัก ระวังนะ ระวังระวัง
ใจเย็นน้องใจเย็นตำรวจเขามาช่วย
พี่แหลมขวาลงเลยพี่
นี่ค่ะบนหลังคา

มีการโวยวายอารวาสสะบัดเจ้าหน้าที่อะไรแบบนี้แล้วดึกแล้วด้วยเจ้าหน้าที่ถึงขั้นเอารถกระเช้ามาช่วยอะค่ะ
แล้วขึ้นไปเกลี้ยกล่อมขึ้นไปคุยเป็นชั่วโมงนะคะอืม
เป็นชั่วโมงถึงจะนำตัวคู่รักคู่นี้ลงมาได้ฝ่ายหญิงไม่ยอมให้จับเลย
ยังอารวาสโวยวายเห็นไหม อืม คนนี้กอดกันอยู่เลยเนี่ย
สี่ทุ่มนะคะเมื่อคืนนี้หน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ในอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี ตำรวจสภศรีราชา ครับ
ประสานกู้ภัยประสานเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาช่วยค่ะ
จนสุดท้ายนำตัวลงมาได้เป็นชั่วโมงทุลักทุเลเลยทีเดียว
นางสาวสิริขวัญโพทองพนักงานทำความสะอาดเขาเล่าให้ฟัง
ว่าคู่นี้เขานั่งดื่มกันหน้าร้านอาหารญี่ปุ่น
ตั้งแต่บ่ายสองอ่าตอนที่ขึ้นไปช่วยคือสี่ทุ่มนะโอ้โห
ดื่มตั้งแต่บ่ายสอง ดื่มตอนแรกก็รักกันดี
ดื่มไปดื่มมาอ้าวเริ่มเสียงดังเริ่มทะเลาะกัน
ทะเลาะกันตั้งแต่ในร้านนะคะครับจนร้านปิดฝ่ายหญิงคงงอน
ปีนขึ้นไปบนหลังคาตอนปีนอะปีนขึ้นไปได้ อืม
ฝ่ายชายก็ปีนขึ้นไปง้อแต่พอจะลงคงไม่รู้จะลงยังไง
เออ เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องมาช่วยเหลือนำตัวลงมานะคะ
ก็ต้องประสานญาติของทั้งคู่อะค่ะมารับตัวไป
สงบสติอารมณ์กันต่อนะคะอืม ดูสิ แม่ แต่ก็ลงมาได้นะฮะ
ลงมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ครับ